ไปสลับไปดูบรรยากาศการจัดงานครบรอบหนึ่งร้อยวัน
การเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดากันหน่อยนะคะ ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยทางครอบครัวก็มีตัวแทนก็คือทางพี่ต่อดายศ

แล้วก็กลุ่มคนที่เขาจัดกิจกรรมนี้เนี่ย
ก็คือกลุ่มริบบิ้นสีขาวนะคะ
นี่แหละค่ะที่ท่าเรือพิบูลสงครามนะคะ

มาร่วมกันจัดงานครบหนึ่งรอบหนึ่งร้อยวัน

แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีพี่ดายศนะคะ
พี่ชายของคุณตังโมเป็นตัวแทนครอบครัว

ก็คือกลุ่มริบบิ้นสีขาวเอาช่อดอกไม้

ซึ่งเป็นภาพวาดที่มาจากแฟนคลับนะรุ่นเยาว์
อายุเพียงแค่แปดขวบเท่านั้นเองนะคะ
เอามามอบเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณแตงโมด้วยค่ะ

มีข้อความต่างนะคะที่ติดเนี่ยนะคะเอาไว้
โดยทางด้านของพี่ต่อยดายศเนี่ยบอกว่าดีใจ
ที่มีคนรักน้องสาวมากมายขนาดนี้
ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ร่วมกันทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องสาว

ผมก็ว่าดีนะครับมีหลายฝ่ายมาช่วยกันอย่างนี้
ช่วยหาหลักฐานช่วยเป็นทนายให้คุณแม่ช่วยดูแลอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็มันก็มันก็ต้องดีกว่าคนเดียวอยู่แล้วนะครับ
น้องผมเนี่ย ตามหลักของคริสเตียนเนี่ยนะครับ
เขาขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ
แต่ว่าการที่เรามาจัดพิธีในวันนี้ครับครบร้อยวันเนี่ย
ก็เป็นทางของทางพุทธนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ซึ่งผมก็ทำไปแล้วเมื่อเมื่อวันซืนนะครับวันที่สาม
อันนี้ทางชมรมริบบิ้นขาวก็มาจัดให้ก็ขอบคุณมากครับ
ก็ที่นึกถึงน้องโมที่เป็นห่วงน้องโมมาตลอดอะไรนะครับ
ทวงคืนความยุติธรรมให้น้องโมนะครับ
เวลานี้นะคะก็มีทางด้านคุณอัจฉริยะเนี่ย
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะเป็นตัวแทนของสสเต้มงคลกิจ
นะคะมาร่วมงานด้วยซึ่งสสเต้เนี่ย
บอกว่าติดภารกิจอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ส่วนถามความคืบหน้าเรื่องของคดีค่ะ ทางด้านคุณอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
เดี๋ยววันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายนนี้จะพาคุณแม่ไปที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ไปเข้าพบผู้บัญชาการแล้วก็วันพุธที่แปดนะเมื่อกี้อังคารที่เจ็ด
วันพุธที่แปดจะพาคุณแม่เนี่ยไปติดตามความคืบหน้าในเรื่องของการร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
ต่อเนื่องเลยวันพระหัสที่สิบเก้ามิถุนายนก็จะไปแจ้งความดำเนินคดี
เขาบอกว่าเป็นเอกชนรายหนึ่งที่ร่วมกันให้การเท็จ
และร่วมกันทำลายพยานหลักฐานที่มีการล้างคราบเลือด
คุณอัจฉริยะบอกแบบนี้ซึ่งมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนด้วย
ส่วนพยาหลักฐานที่บังแจ๊กเอามาเปิดเผยเนี่ย
ทางด้านของคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ได้ให้ราคากับบังแจ๊ก
จะไม่ใช้พยานหลักฐานจากบังแจ๊กในการต่อสู้คดี
จะฟ้องร้องต่อสารโดยตรง
ลองฟังคุณอัจฉริยะเองค่ะ เราไม่ให้ราคากับกับบังแจ็คนะข้อแรกเลยหนึ่ง เราไม่ได้ให้ราคากับบังแจ็ค สิบแปดมงกุฎนะครับอันนี้ผมยืนยันได้ว่าผมไม่ให้ราคา นะไม่ใช้ด้วยอะไรก็ตามที่ ไปยื่นไว้ที่ ดี เอส ไอ ก็เป็นการยกเลิกทั้งหมด นะครับ
เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่พึ่งไม่ได้นะนะครับแล้วก็เอาข้อมูลของเราเนี่ยนะครับไปใช้อย่างอื่นแทนนะ
ไม่ได้มุ่งหมายไม่ได้มุ่งหมายที่จะให้ทำเป็นคดีพิเศษ
เราพบว่ามีคราบเลือดอยู่ที่เบาะข้างฝา ของเรือลำนี้นะครับ
ค่อนข้างชัดเจนด้วยนะเป็นคราบเลือดนะครับ
และทำไมถึงตรวจอลูมินอลเทสเนี่ยในเวลากลางวัน
สิ่งต่างเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราคาใจอยู่แล้ว
แล้วผมก็จะเอาหลักฐานบางอย่างไปให้ ท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งดู อ่านี่ทางฝั่งของความคืบหน้าทางคดีทีนี้ไปดูทางฝั่งของเพื่อนสนิทของคุณตังโมกันหน่อยค่ะ วันนี้มีหนึ่งคนที่ไปร่วมงานไว้อะไรนี้ด้วยนะคะ ก็คือคุณพุดเดิ้ลค่ะ
ค่ะนะคะก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเอาตุ๊กตาหมีเอาช่อดอกไม้เนี่ยมามอบให้แก่คุณตังโมเพื่อจะสื่อถึงความอบอุ่นและคิดว่าตอนนี้เนี่ยตังโมได้เดินทางไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้าแล้วงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ช่วงท้ายกิจกรรมเนี่ยเหล่าบรรดากลุ่มแฟนคลับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาร่วมงานทั้งหมดนี่แหละค่ะเขายืนอย่างนี้ยืนร้องเพลงค่ะ
เป็นเพลงที่ชื่อว่าจากนี้ไปจนนิรันดิ์ที่คุณตังโมเคยร้องเอาไว้
ก็ร้องเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณตังโมเป็นครั้งสุดท้าย
จะเห็นว่าเขามีการเอาไฟฉายมาถือด้วยนะ
เพื่อสื่อความหมายถึงแสงสว่างแห่งกระบวนการยุติธรรม

ทุกคนก็ยังคงระลึกแล้วก็ยังคงคิดถึงอยู่นะคะ
ร่วมรำลึกถึงคุณแตงโมนะคะส่วน